ว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่หนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยนะคนเยอะมากค่ะ
ไปที่พญาเต่างอยจังหวัดสกลนคร
เขามีพิธีบวงสวงที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก
แต่ที่สร้างความฮือฮามากกว่าพญาเต่างอยที่นั่นแล้วก็คือ
การปรากฏตัวของเธอผู้นี้นี่เอง
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนว่าเธอคือใคร

วันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ชาวตำบลเต่างอยเขาทำพิธีบวงสวงไหว้สาพญาเต่างอยขึ้น
ตามความเชื่อก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคล
มีสาวงามแต่งตัวด้วยชุดไทยพื้นเมืองเยอะแยะมากมายนะคะ
เนี่ยค่ะก็มีทั้งชุดชาวเผ่าผู้ไทยเผ่าไทยย้อเยอะแยะเลยนะคะมาร่วมในงานพิธีครั้งนี้
แต่อย่างที่ดิฉันบอกก็คือ คนที่สร้างความฮือฮาให้กับงานครั้งนี้ก็คือ

ถูกต้องนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงอินอินตราอุ่นลาภเธอค่ะเธอ
ทีมงานครับมีน้ำขิงไหมฮะ
เอาทำเสียงเป็นแบบพี่จินอาจจะไม่ได้เท่าไหร่
แต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยค่ะการปรากฏตัวของพี่จินจินตลาภูลราบเจ้าของบทเพลงเต่างอยเต่างอย
นี่แหละเธอก็มาร่วมงานบวงสวงด้วยนะคะ
มีการมารำแบบบวงสวงเยอะแยะมากมายจากหลายต่อหลายคนแล้วก็สร้างสีสันด้วย
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศชัดพร้อมกันไปชมค่ะ
ใจพี่ ที่ดีและเด้อ ไปสิเหลือ แต่ใจเราเออ อำเภอเดียวกันนั้นแต่น้องเอิญกันสองเฮาเคียงคู่พี่รม กันสองเฮาเคียงคู่พี่รมมันเอามือกา เจ้าที่เตา

เพลงเตางอยเนี่ยโอ้โหได้รับความนิยมมาก
แล้วพอไปที่นี่ที่เตางอยของแท้ของจริง

เตางอยไงเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
คือการมาของพี่จินตลาในครั้งนี้
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องมาก
มากถึงขนาดที่ว่าพี่จินมาแล้วอะ
แต่ได้ข่าวว่าคนถูกเลขจากรถพี่จินเยอะเลยนี่ คือคุณจินตลา

เรื่องของรถทะเบียนแกบ้างล่ะ
ที่แฟนเขาจดไปแล้วก็ไป
คือเขาเล่าให้ฟังนะใช่แล้วก็
อีกอย่างหนึ่งที่มันดูแล้วเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อก็คือเพลง

เธอไม่ได้ตั้งใจจะมาออกเป็นซิงกงซิงเกิ้ลแต่อย่างใด

แต่ปรากฏว่าเพลงนี้กลับโด่งดังซะอย่างนั้น
เออนั่นแหละก็เลยสร้างความฮือฮา
เธอก็มาร่วมงานพิธีบวงสวงด้วยนะคะ
อันนี้ไปสอบถามจากพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่แถวนั้น

พี่จินมาเนี่ยคุณรู้ไหมพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่า
เลขที่ขายดีมากที่สุดก็คือ

เลขทะเบียนรถที่พี่จินนั่งมา
ตอนนี้ขายหมดเกลี้ยง
แต่ว่าบรรดานักเสี่ยงดวงที่ซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ยจะได้โชคได้ลาบคูณลาบกลับไปหรือเปล่า
อันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในวันที่สิบหกนี้
แต่พี่จินเขาบอกว่าเฮ้ยตัวเขาไม่ได้มาบอกให้ทุกคนงมงาย
แต่เขาเคยเล่าให้ฟังเฉยว่ามีคนถูกรางวัลจากรถของเขาจริง
หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวแน่นอนล่ะค่ะครับรถพี่จินคันนั้นก็
ก็ไม่มีภาพให้เห็นเลย ดิฉันเลยอยากเห็นไง
เอา ล่ะน้องใบ้ ตอง เล่าให้คุณผู้ชมฟังให้เห็นถึงภาพบรรยากาศที่นั่น โอ ค่ะ
ได้เห็นถึงแรงศรัทธา และได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของเพลงนี้ มันมหัศจรรย์จริงๆนะ ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะโปรโมทจริงกับเพลงนี้
แต่สุดท้ายกลายเป็นเพลงที่ดังติดหูไปทั่วประเทศ

ว่าเรื่องนี้ที่เรานำมาเสนอเป็นเรื่องราวของความเชื่ออยู่แล้ว
คือเขามีพิธีการบวงสวงไหว้สาพญาเต่างอยกันเป็นประจำ
แต่คราวนี้พี่จินตลาไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
ก็คือถือว่าตัวเองเนี่ยก็เริ่มสายศรัทธาในพญาเต่างอยแหละ
หลังจากที่เคยมาขอพรอธิษฐานแล้วก็สมพรปรารถนา
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเพลงเนี่ยฮอตฮิตติดลมบนไปเรียบร้อย
ตอนนี้คือเดินไปไหนก็ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงเต่างอย
กลายเป็นเพลงฮอตแห่งยุคก็เลยกลายเป็นแบบว่า
หลายคนจับตามองการมาเยือนครั้งนี้ของพี่จีน
เป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่นะของประชาชนคนแถวนั้นด้วยนะคะ
เตางอยก็ถือว่าเป็นชื่อพื้นที่ของจังหวัดนะคะ
แล้วก็แสดงถึงเตางอยนี่เหมือนกับว่าเต่าไปยืนอยู่บนที่เป็นเนินเป็นที่สูง

เพลงนี้เนี่ยนะผมว่ามันไม่ใช่เพลงแล้ว

เต่างอยเต่างอยเต่างอยนะโมพุทโธ